วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ได้มีโอกาสได้พูดเรื่องนี้

อย่ามาฝากความหวังกับเรื่องของศิลธรรมส่วนบุคคล

แต่ต้องมีระบบที่ดี ที่ที่สักครู่หลายท่านได้พูดมาเนี่ยจริงๆแล้วต้องเข้าใจระบบราชการ
วันนี้เนี่ยเรามีพรบเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างเอาเรื่องเดียวกันนะครับเพราะว่า
เนื่องจากเวลาอาจจะไม่ได้มากพอ ยกตัวอย่างเฉยๆว่า
ต้องเข้าใจว่ามันมีการปรับปรุงพัฒนามาตลอดต่อเนื่อง
นะครับ การเข้าถึงข้อมูลตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญ อย่ามามองกันครับว่าจะมาคอยจับผิดจับจ้องและและมาปราบปราม

อยากให้ไปเล็งเห็นถึงความสำคัญของการเข้าถึงของข้อมูลของประชาชน
การที่จะใช้ รูปแบบของข้อมูลที่ดีทำให้ประชาชนสามารถตรวจสอบได้เข้าถึงได้มากขึ้น
พลังประชารัฐเชื่อว่าในโลกที่จะถึงในอนาคตใกล้นี้
เราสามารถจะมีเทคโนโลยีมากมายเข้ามามีส่วนร่วมในการใช้
ซึ่งยกระดับจากเทคโนโลยีที่ปัจจุบันมีใช้อยู่แล้ว
ระบบของกรมบัญชีกลางที่ใช้ในการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ
มีส่วนร่วมในการตรวจสอบมีส่วนร่วมในการที่เข้ามาเพื่อจะมามองว่า
รูปแบบของการจัดซื้อจัดจ้างมันถูกต้องและเป็นธรรมหรือไม่นะครับ
ไม่ต้องกังวลหรอกครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยข้อมูลต่างๆ สามารถจะมีระบบการจัดเก็บที่ดี
แล้วก็ปัญญาประดิษฐ์ก็จะมีบทบาทในการมองเห็นว่า
รูปแบบแบบใดที่เคยทำให้เกิดปัญหาในการเกิดทุจริตในในอดีตที่ผ่านมา
อนาคตก็จะไม่ทำให้เกิดขึ้น ซึ่งตรงนี้เป็นคีย์หลักสำคัญกัน
ใช้เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วม พรรคพลังประชารัฐเชื่ออย่างนี้ครับ
หมดเวลาพอดี สองนาทีพอดีเลยนะคะ คุ้มค่ามากเลยทีเดียวนะคะก็